มาตามความคืบหน้าเหตุอุอาจที่เกิดขึ้นที่บึงกาฬกันหน่อยนะคะ มีคนร้ายเนี่ยลอบเข้าไปในที่นา แล้วก็ไปยิงผู้ชายสามคน ตายไปสองเจ็บสาหัสอีกหนึ่งค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะ
มีคนร้ายตามผู้ชายสามคนนะคะก็คือมีนายเตื่อยนายอ้นแล้วก็นายชูพงศ์เข้าไปแล้วก็ไปยิงเขาใช้ปืนจุดสามแปดศูนย์ออโต้นะคะ
นายเตยหรือว่านายอุดมโพสีวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของสวนยางกระสุนเข้าหน้าผากหนึ่งนัดเสียชีวิตส่วนอีกรายหนึ่งนะคะนายศักดาเขาภูเขียวหรือนายอ้นวัยสามสิบสามปีคนนี้เนี่ยโดนเข้าที่กระสุนเข้าหัวกับลำตัวเสียชีวิตเหมือนกันส่วนนายชูพงษ์เสาะสมบูรณ์วัยยี่สิบเก้าปีหรือ
จัดงานศพนะคะแล้วก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาตามขั้นตอนต่อไป ในลุนเนี่ยเป็นเจ้าของสวนแล้วก็เป็น
พ่อของนายอุดมหนึ่งในผู้เสียชีวิตบอกว่าสามคนนี้เป็นเพื่อนกันเข้ามาช่วยกันเปิด
หน้ายางจนกระทั่งเช้าเนี่ยคือเขาไปช่วยกันเปิดหน้ายางตอนกลางคืนตื่นเช้ามาเห็นลูก
ไม่กลับเข้าบ้านก็เลยเดินเข้าสวนยางไปดูเห็นว่าลูกตายแล้วค่ะก็คิดว่าอาจจะเป็น
ฝีมือของนายเปรี้ยวอันนี้พ่อสงสัยนะคะนายเปรี้ยวเคยมาขอกรีดยางที่สวนหลายวัน
ก่อนแล้วก็ไม่พอใจเรื่องสวนแบ่งค่ากรีดยางเลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า
ทำให้ก่อเหตุขึ้นเบื้องต้นตำรวจก็ได้เรียกตัวในเปรี้ยวนะคะ
ซึ่งในเปรี้ยวก็เดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจแล้วก็ปฏิเสธแล้ว
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อค่ะเดี๋ยวรอเขาตรวจสอบแล้วก็สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนละกัน